มันทุกข์มากเราควรจะไปแจกรอยยงรอยยิ้ม
ถูกต้องพอแค่ยิ้มเนี่ยก็ทำให้มีความสุขโลกสดใสเบิกบาน
คุณชนะพูดถูกเลยค่ะเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่โครงการ
ยิ้มเคลื่อนที่จ้า

โครงการนี้เลยนะจ๊ะยิ้มสดใสมาแจกให้กับทุกคนค่ะ
เป็นกิจกรรมดีค่ะที่ช่วยส่งความรักมอบความสุขให้กับผู้อื่น
เขาจัดที่วัดเทพประสาทเตาทานตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
บรรดาพี่หน่วยงานต่างของอำเภอสัตหีบ
เขาก็จัดโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ขึ้นมาค่ะ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีความทุกข์ความตกทุกข์ได้ยาก
ให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุข
สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนแล้วก็หน่วยงานรัฐ
เขาทำอะไรบ้างที่ทำให้เรายิ้มได้ตัดผม
ถูกต้องแล้วก็ยังมีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี
ดีจังเลยค่ะใครรถมีปัญหารถพังก็เอามาให้ซ่อมให้ฟรี
ทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องเสียสตางค์เลยนะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการมอบความสนุกสนาน
ด้วยการเปิดการแสดงให้ชมกันด้วย
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันแบบครบวงจร
ครบถ้วนทุกเรื่องราวกันสร้างความสุข

โครงการนี้เขาก็ยังแจกอาหารให้ทานกันแบบฟรีไม่อั้น
แล้วก็ใครที่มาที่นี่นะก็ยังจะได้รับบริจาคข้าวสาร
มีกว่าสองร้อยชุดด้วย
เอาขนกลับบ้านกันไปให้เต็มที่เลยนะคะ

ไม่ใช่แค่แจกของมอบอาหารสร้างความสุขเท่านั้น
ยังให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิถีเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
นี่ค่ะทำให้ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเติมเต็มทั้งองค์ความรู้ต่าง
ความสุขรอยยิ้มกันเรียกว่าเต็มที่เลย
นางฟ้าทั้งนั้นเลย นางฟ้านางฟ้า
เออนะสวยงามกันทุกคน
แล้วก็ใครที่มีปัญหานะเขาก็รับฟังปัญหา
รับฟังความต้องการของชาวบ้านกันด้วยค่ะ
เพราะว่าจะได้ทำให้ประชาชนนั้นได้มีความสุข
รับฟังความทุกข์แล้วก็จะเอาไปสร้างโครงการดีนี้
มาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันไป
เรียกว่าสุขใจทั้งคนให้อิ่มใจทั้งคนรับเลยจริงๆ
สำหรับโครงการนี้นะจ๊ะ ยิ้มเคลื่อนที่นะ
ยิ้มเคลื่อนที่เป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ตรงนั้น
อย่างแท้จริง ถูกต้องก็คือเอารอยยิ้มไปแจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะ
แล้วก็จะไปเคลื่อนไปหลายที่หลายชุมชนต่อไปด้วย